ภาพรวมของสถานการณ์โควิด สิบเก้า จากการแถลงของสบคนะคะ
ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ยังสูงอยู่ค่ะ

แต่รักษาหายแล้วตัวเลขก็สูงนะคะ

ผู้ติดเชื้อสะสมเนี่ยค่ะ หกแสนสองหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบสอง รายแล้วนะคะ
ส่วนผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะเสียชีวิตเพิ่มหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดศพ
ยอดผู้เสียชีวิตสะสม ห้าพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด ศพแล้วนะคะ
ทีนี้ค่ะสำหรับผู้ที่ยังรักษาอาการอยู่
ตัวเลขของวันนี้สามสิงหาคมเนี่ยค่ะ
ยังรักษาอาการอยู่ สองแสนกว่าคนเลยนะคะ
อาการหนักเนี่ย สี่พันแปดร้อยเก้าสิบสาม คน
ใส่เครื่องช่วยหายใจ หนึ่งพันสี่สิบหก คนค่ะ

ฉีดวัคซีนกันไปแล้วเนี่ยภาพรวมนะคะสะสมก็คือ

สำหรับวันที่สองสิงหาคมวันเดียวเนี่ยฉีดกันไปเข็มหนึ่งเข็มสองตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอ
วันหนึ่งก็ฉีดได้ประมาณสามแสนกว่าเข็มหนึ่งเข็มสองรวมกันเนอะ
เข็มหนึ่งสะสมเนี่ยก็สิบสี่ล้านกว่าเข็มสองก็ประมาณเกือบสี่ล้านโดสนะคะ
ยังต้องเร่งกันต่อไป ฉีดวัคซีนนะครับท่านผู้ชมครับ ใช่ค่ะ